มาดูต่อกันที่บทเรียนชาวโซเชียลกันหน่อยดีกว่า
เม้นต์ดีอยู่กันดีไม่ได้ใช่ไหมก็เจอกันที่ศาลซะหน่อยค่ะ
สักหนึ่งแมทกับแมทพิรณีค่ะบอกเลยว่าคนจริง สองพันยี่สิบ ต้องยกให้เธอนะคุณผู้ชมนะ
ใครที่เม้นด่าเธอก่อนหน้านี้บอกเลยร้อนหนาวแน่นอนหมายสารเคาะประตูถึงหน้าบ้านค่ะ
เมื่อวานนี้นางเอกดังแมทพิรณีเดินทางไปที่สารอาญารัชดาพร้อมด้วยคุณแม่
คุณสงกรานเตชนรงค์และทนายนิด้านะคะเป็นทนายความส่วนตัวของเธอนะคะ
เพื่อเข้าให้การไต่สวนมูลฟ้องนัดแรกค่ะหลังจากยื่นฟ้องคู่กรณี
ข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาและฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท
เออคิดจะด่าใครมีเงินหรือเปล่านะคะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเจอกับคู่กรณีเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
เองก็เปิดใจทั้งน้ำตานะคะพร้อมกับเผยถึงสาเหตุที่ต้องฟ้องร้องด้วยว่า
ต้องการเรียกร้องศักดิ์ศรีและพิสูจน์ความจริงให้กับตัวเธอเองค่ะ
แล้วก็อยากจะให้เป็นบรรทัศน์ในสังคมเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์ดาราอย่างเหมาะสม
พร้อมย้ำด้วยว่าด้านความรู้สึกที่มีต่อคู่กรณีหลังจากที่อีกฝ่ายกล่าวขอโทษ
เจ้าตัวก็พร้อมให้อภัยแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ

จริงเราก็มีเจตนาคืออยากให้เป็นบรรทัศน์มากกว่า
แล้วก็ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพิสูจน์แล้วก็แสดงความจริงว่า
สิ่งที่มันเป็นข่าวที่ผ่านมาตลอดสองปีมันไม่มีความจริงเลยแม้แต่น้อย
เราเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอดใช่ไหมคะ
ก็ อยากได้ความเป็นธรรมบ้างเท่านั้นเอง
ส่วนของที่มีข่าวออกไปว่าเราเรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท
คงไม่ถึงขนาดนั้นเราก็เห็นใจกันตลอด
เพราะว่า คงไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกน้องเขาได้เท่าแมทที่น้องเขาเจอตอนนี้
ไม่ว่าจะเจ็บปวดทางด้านไหนแมทผ่านมาแล้ว
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คืออยากให้มันผ่านกระบวนการศาลให้มันเป็นจริงเป็นจังเนอะ
คู่กรณีก็ยืนอยู่ข้างกันนี่เลยนะคะน้องผู้หญิงที่ใส่แว่นคนนี้
แต่ก็อย่างที่แมทพูดไปน้ำตาคลอไปบอกว่าความเจ็บปวดที่เธอโดนมาตลอดสองปี
เธอเข้าใจว่าเป็นยังไงส่วนตัวน้องเองก็น่าจะได้รับบทเรียนจากกระแสโซเชียล
แล้วก็กระแสสังคมรวมไปถึง ทางกฎหมายด้วย
เพราะว่าเอาจริงนะถึงแม้จะไม่ต้องมีการปรับกันแบบถึงหลักล้าน
แต่นะตอนนี้น้องก็น่าจะได้รับบทเรียนรวมไปถึงคนอื่นด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะและสืบเนื่องจากประเด็นฟ้องร้องชาวเน็ตนี่แหละคุณผู้ชม
มีชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะโผล่เข้าไปขอโทษ

ในอินสตาแกรมของแต้วบอกแบบนี้นะคะพี่แต้วทางบ้านหนูได้รับหมายสารจากที่พี่ฟ้องพี่ถอนฟ้องให้หนูเถอะนะตอนนี้ที่บ้านเครียดกันมากหนู

หนูยังไม่เห็นหมายสารแต่หนูขอร้องให้พี่ถอนฟ้องหนูเถอะนะคะพ่อแม่หนูเครียดมากแม่หนูก็เป็นโรคหัวใจพี่ถอนฟ้องเถอะนะพี่แต้ว
ก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาท้วงติงนะคะว่าเฮ้ยเข้าใจผิดหรือเปล่า
เพราะที่ผ่านมาแต้วไม่เคยมีประเด็นฟ้องร้องใครเลยนะ
แต่ชาวเน็ตคนดังกล่าวก็ยืนยันนะคะว่าเธอเนี่ยจะโดนแต้วฟ้องร้องจริง
มีหมายสารส่งไปที่บ้านที่ต่างจังหวัดไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เอามาให้ดูแล้ว
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าจ้ะสอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของแต้ว
ได้รับการยืนยันชัดเจนนะคะว่าชาวเน็ตรายนี้น่าจะเข้าใจอะไรผิดแล้ว
เพราะที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยแต้วยังไม่เคยฟ้องร้องใครเลย
แต่ไม่ได้หมายความว่าหลังจากนี้เธอจะไม่ฟ้องร้องนะ
เพราะตอนนี้เนี่ยดาราเขาหันมาเอาจริงเอาจังนะคะ
การที่เราเข้าไปคอมเมนต์ไปคุกคามในพื้นที่ส่วนตัว
ถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นจะเม้นอะไรเตรียมเงินไว้
ที่เชอรี่บอกหนึ่งล้านใช่ค่ะอย่างที่รู้รู้กันคุณผู้ชมค่ะบางที
คนพูดเนี่ยไม่เคยจำแต่ว่าคนฟังเนี่ยมันไม่ลืมนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเม้นอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะ
ก็หมายสารถึงบ้านได้เช่นเดียวกันนะคะ